สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หรือกว่า สี่สิบ ปีที่แล้ว เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา กับเครื่องบินรบที่ทันสมัยรุ่นหนึ่งในยุคนั้น
ย้อนไปกว่า สี่สิบ ปีก่อน กองทัพอากาศได้จัดการซ้อมรบกลางเมืองหลวงกับรหัสนภาพิทักษ์
โดยการฝึกซ้อมครั้งนี้จำลองสถานการณ์ว่าเครื่องบินไอพ่น เอฟ ห้า เอ จำนวน สาม ลำ เป็นของข้าศึก เข้าโจมตีพื้นที่บริเวณสะพานรถไฟพระรามหก
มีความเร็วเหนือเสียง รัศมีรบอาวุธเต็มที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ไมล์
บินได้นาน สอง ชั่วโมง ก่อนจะเริ่มซ้อมมีการระดมเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าพื้นที่
พร้อมจำลองสถานการณ์ว่ามีคนบาดเจ็บและผู้เสียชีวิต แต่ใครจะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริง
สะพานรถไฟพระรามหก เครื่องบินทั้งสามลำได้โชว์บินผาดแผลงท่ามกลางสายตาประชาชนหลายพันคน
ในเที่ยวแรก เครื่องบินรบทั้งสามลำ บินโฉบลงต่ำ ปล่อยโซนิกบูม
เปรียบเสมือนการทิ้งระเบิดใส่จุดเป้าหมายได้อย่างสวยงาม
ประชาชนที่เฝ้าดูต่างส่งเสียงฮือฮาตื่นเต้นกับการโชว์ของกองทัพอากาศ
ที่น้อยคนนักจะได้เห็น หลังโฉบปล่อย Sonic Boom ในรอบแรก
ก็มีการส่งสัญญาณว่าจะวนกลับมาอีกครั้ง ในรอบที่สอง เครื่องบินลำแรก
บินโฉบเข้ามาก่อนจะปล่อยโซนิกบูมและบินผ่านไป
เมื่อถึงเครื่องบินลำที่สอง เหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
เครื่องบิน เอฟ ห้า เอ ที่มีเรืออากาศโทอนุวัฒน์ ศรีพื้นผล
เป็นนักบินวัย ยี่สิบห้า ปี ในสังกัดกองบินที่ หนึ่ง
ฝูงบิน หนึ่งศูนย์สาม ในขณะนั้น ระหว่างเลี้ยวตีวง
เพื่อดิ่งเข้าโจมตีในระยะต่ำ บินเลี้ยวทำมุม สี่สิบห้า องศา
ก็เกิดเฉี่ยวกับหลังคาตึกการไฟฟ้าฝ่ายผลิตยันฮี
วินาทีนั้นเครื่องบินเกิดการขัดข้อง เงยหัวไม่ขึ้น
จึงพุ่งลงกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
หางเครื่องสะบัดกระเด็นออกจากตัวเครื่อง มีเสียงระเบิดดังขึ้นจากใต้น้ำ
กระจายสูงกว่า สิบห้า เมตร
คนที่ยืนดูบริเวณสะพานพระรามหกกว่า สองพัน คน ต่างตกตะลึงกับภาพเหตุการณ์ตรงหน้า
เมื่อเห็นเครื่องบินจมดิ่งแม่น้ำเจ้าพระยา ขณะที่แม่น้ำเจ้าพระยาในเวลานั้น
ก็ไหลเชี่ยวกราก พนักงานทำความสะอาดโรงไฟฟ้า
ที่อยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุเล่าว่าก่อนเครื่องบินเกิดอุบัติเหตุ
เห็นปีกเครื่องบินส่ายไปส่ายมา เข้าใจว่านักบินกำลังดึงเครื่องขึ้น
เพื่อหลบให้พ้นจากรัศมีโรงไฟฟ้า แต่เมื่อขับพ้น
เครื่องบินกลับหัวปักลงกลางแม่น้ำจนเกิดระเบิดดังสนั่น
เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงจนถึงพลบค่ำ
ก็สามารถเก็บกู้ซากเครื่องบินขนาดใหญ่ได้ พลอากาศโทประภาให้สัมภาษณ์ว่า
เข้าใจว่านักบินพยายามบังคับเครื่องให้ลงกลางแม่น้ำเพื่อหลบการชนบ้านเรือน
การไฟฟ้า หรือสะพานพระรามหก เลี่ยงการตายหมู่
โดยสละชีวิตตัวเองจนเครื่องบินระเบิดใต้น้ำ
จากซากเครื่องบินคาดว่าเครื่องบินตกก่อนจึงมีการระเบิด
เพราะหากระเบิดก่อนเครื่องต้องแหลกกว่านี้
ส่วนสาเหตุอาจจะมาจากเครื่องยนต์ดับน้ำมันส่งเข้าท่อไม่ได้
ทำให้เครื่องตก ทั้งนี้ได้มีการตามหาร่างผู้เสียชีวิตอยู่หลายวัน
แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่พบ ทางครอบครัวจึงตัดสินใจจัดพิธีศพ
โดยไม่มีร่างผู้เสียชีวิต มีเพียงเศษชิ้นเนื้อและเศษผมอีกเล็กน้อย
หลังเกิดเหตุการณ์สลดครั้งนี้ก็ไม่มีการจัดซ้อมรบที่มีลักษณะอันตรายแบบนี้
ในเมืองหลวงอีกเลย และเครื่องบินรบรุ่นนี้ก็ปลดประจำการไปตามกาลเวลา